การสงกรานปีใหม่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ก่อนหน้านี้หลายจุดหลายพื้นที่ต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนถึงร้อน
หลายจุดมีรายงานการเกิดฝนฟ้าขนองพายุลูกเห็บเกิดขึ้น
ต้นสัปดาห์นี้ยังคงต้องจับตากันต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของสายฝน
เพราะว่าวันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
แต่ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของอุณหภูมิความร้อนกันก่อน
ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่
ปัจจัยสำคัญที่ยังคงเหนียวนำนำให้ประเทศไทยของเรานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น
เผชิญกับอากาศที่ร้อนจัดในหลายพื้นที่
ยังคงเป็นตัวเดิมนะครับก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อนหรือว่าหย่อมความร้อนหย่อมตัวนี้เองนะหากปกคลุมบริเวณใดก็ตามแต่ก็จะทำให้ความชื้นที่อยู่ในอากาศนั้นลอยตัวในแนวดิ่งขึ้นสู่บนท้องฟ้านะครับซึ่งความชื้นเหล่านี้เองถ้าหาก
มากเพียงพอก็สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองได้แต่ถ้าหากไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ
ก็จะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวนั่นเองครับ
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ช่วงเช้าที่ผ่านมาสตาร์ทเลยนะครับ สามสิบสอง องศาเซลเซียส

ก่อนหน้านี้ยังคงเป็นพื้นที่สีเหลือง
เช้าวันนี้เริ่มต้นเป็นสีแดงเลยทีเดียว
แต่ถ้าหากเราคำนวณต่อไปจนถึงช่วงบ่ายวันนี้

พื้นที่อื่นนะครับภาคเหนือไล่ยาวลงมา
จนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางยังคงเป็นสีม่วง
ก็คืออากาศร้อนจัดอุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียต
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นต่ำกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้ว
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
มีพื้นที่สีแดงก็คืออากาศร้อนทั่วไป
เริ่มปรากฏในบางจุดบางพื้นที่
อากาศแบบนี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ
แต่หลังจากนี้ครับคำนวณต่อไปจนถึงช่วงบ่ายโมงวันพรุ่งนี้
อากาศนั้นจะเริ่มกลับมาร้อนเหมือนเดิม
อุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จะเริ่มกลับมาทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียตอีกครั้ง
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับวันนี้จากการคาดการณ์
จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ก็พบว่าจะเริ่มมีการแปรปรวนของลักษณะอากาศเกิดขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นั่นคือเรื่องของพายุฤดูร้อน
แน่นอนมาทั้งฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าครับ
โดยช่วงเวลาที่กรมบุตุนิยมวิทยาคาดการณ์

จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ
ปัจจัยนั้นก็เกิดจากอิทธิพลของการพัดสอบของกระแสลม

ก็เกิดจากการที่มีกระแสลมจากสองทิศทางเคลื่อนที่มาปะทะกันนั่นเอง

ก็จะมีการยกตัวของความชื้นในอากาศลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ
ลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้
ซึ่งกระแสลมที่จะเข้ามาปะทะกันเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตก
เข้ามาปะทะกับกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
สองทิศทางนี้หอบเอาความชื้นจากทั้งอ่าวเบงกอ
แล้วก็บริเวณทะเลจีนใต้เข้ามาปะทะกันนะครับ
จึงทำให้วันนี้มีโอกาสเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคเหนือภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเกิดขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง
ภาพแรกที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นี่คือภาพถ่ายดาวเทียม
เก็บรวบรวมข้อมูล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้

ก่อยอดจนยอดกลายเป็นน้ำแข็งกลายเป็นพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
สังเกตว่าก่อตัวหลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ภาคตะวันออกนะครับเช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้
หลายจุดหลายพื้นที่มีรายงานว่ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน
สังเกตว่ามีกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นหนาตาเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนล่าง
พื้นที่เหล่านี้เองคือพื้นที่ที่ต้องจับตาต่อไปตลอดทั้งวันนี้นะครับ
มาดูการคำนวณต่อจากนี้ไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
พบว่าในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นครับ
โดยกลุ่มฝนนั้นจะเริ่มก่อตัวบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
สังเกตว่ามีสีเหลืองก็คือกลุ่มฝนตกหนัก
สีเขียวกลุ่มฝนที่ตกปานกลาง
จากนี้ยังมีภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
เริ่มมีการตกกระจายตัวแถวบริเวณจังหวัดพยาวจังหวัดน่านนะครับ
กลุ่มฝนนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวนะครับลงมาเรื่อยนะครับ

ภาคเหนือตอนล่างนะครับต่อเนื่องแบบนี้
โดยจะเน้นตกหนักหน่อยในบริเวณฝั่งตะวันออกของภาคเหนือนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงบ่ายเย็นครับ
กลุ่มฝนก็จะเลื่อนลงมาปกคลุมต่อเนื่องไป
จนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

กระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดนครราชศรีมาอาจจะตกหนักหน่อยในวันนี้นะครับ

ก็พบว่ามีการก่อตัวของฝนกระจายตัวหลายจุด
พรุ่งนี้จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

แล้วก็ภาคตะวันออกก็ยังมีตกอยู่ในวันพรุ่งนี้

โดยเฉพาะในบริเวณฝั่งอันดามันตกจุดเดิมมาแบบนี้นะครับ
ตั้งแต่บริเวณตอนบนระนองครับ

ระนองพังงาภูเก็ตกระบีตรังสตูน

โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ

จุดที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงได้
นี่คือสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
แน่นอนสิ่งที่น่าจับตามองตอนนี้

เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูเหตุการณ์ฝนในญี่ปุ่นกันนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนในญี่ปุ่นนั้นมีโอกาสตกมากแค่ไหน

จุดนี้คือเมืองคุมาโมโตะนะครับ
จุดที่มีการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว

จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

พบว่ามีกลุ่มฝนที่ตกหนักครับก็คือมีสีเหลือง แล้วก็สีเขียวก็คือตกปานกลาง
ที่พาดผ่านจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับพาดผ่านเกาะดังกล่าว
ดังนั้นประชาชนนักท่องเที่ยวใครที่จะวางแผนเดินทาง
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงจุดนี้เอง
ถ้าหากมีฝนตกลงมาอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัตรอื่นเกิดขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของดินถล่มซึ่งก็จะทำให้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นแย่ลง
ตรวจสอบเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหว Aftershock รวมถึงสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มก้าวเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรามาตรวจสอบกันนะครับในค่ำคืนนี้เรามาตรวจสอบกันต่อสำหรับสถานการณ์ฝนในไทย
เพราะว่ามีกระแสข่าวว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในเมืองไทยของเราเอง
สิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คือปรากฏการณ์ลานีย่า
สิ้นปีนี้จะมีฝนตกหนักหรือเปล่าติดตามได้ในจับตาเตือนภัยนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป